สุรินทร์นะคะผัวเมาเหล้าแต่อยากกลับบ้านมาอ้อนเมีย
มาถึงเมียก็กำลังหลับแหละก็มาบอกแม่พ่อชื่ออะไร
ถามชื่อเมียว่าตัวเองชื่ออะไรเมียพูดขึ้นมาคำนึง
ไม่รู้ว่าเป็นคำตอบหรือเปล่าแต่เมียพูดว่านนแต่เจ้าตัวชื่อป๋อง
ขึ้นหน้าเลยนะคะซ้อมเมียทั้งคืนแล้วก็นอนกอดเมียที่โดนซ้อมสะบักสบอมนั่นนะคะ
ตื่นเช้ามาสภาพนี้เลยค่ะ

ผมชื่อป๋องนะ อืม โกรธ โกรธก็เลยได้ตีกัน อืม

คำสุดท้ายของผม รักแม่นะ รัก

บอกรักเมียเป็นครั้งสุดท้ายบอกว่าเขาเป็นคนสุดท้ายของผม
แต่คงไม่ได้อยู่ช่วยงานศพนะเพราะคงต้องไปติดคุกแล้ว
เพราะว่าตัวเองซ้อมเมียจนตายนะคะ
นี่คือนายประนอมนะหรือว่าในป๋องวัยสี่สิบสี่ปีค่ะ
กอดทั้งหอมทั้งบอกรักร่างของภรรยาที่เขาไม่มีวันได้รับรู้อีกแล้วนะคะ
ผู้ตายคือนางสาวสุพัชชาหรือว่าคุณเอ๋ค่ะ
คือค่ำเมื่อวานนี้ในป๋องเนี่ยไปกินเหล้ามาแล้วก็เมา

ก็ถามบอกว่าแม่จำได้ไหมว่าพ่อชื่ออะไร
ก็เลยโกรธมีปากเสียงกันแล้วก็ซ้อมเมีย
ซ้อมจนเขาสะบักสบอมอะแล้วตัวเองด้วยความเมาแล้วอะซ้อมเสร็จเหนื่อยก็หลับ

ตื่นเช้ามาอ้าวเมียไม่หายใจแล้วค่ะ
ทางด้านตำรวจสพแนงมุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
สภาพนี่ก็คือเอ๋เนี่ยนอนหงายไม่ได้สวมเสื้อผ้าเลยนะคะ
มีผ้าห่มคลุมร่างอยู่มีรอยฟกช้ำเต็มตัวไปหมดเลย
โดยเฉพาะที่หัวเนี่ยมีรอยแผลอยู่ด้วย
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงแล้วค่ะ
ส่วนในป๋องสามีก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ
นั่งน้ำตาตกคอตกรอมอบตัว

มีแผลเลือดออกที่หัวมีรอยฟกช้ำที่หัว
มีรอยฟกช้ำที่หน้าและรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ซ้อมขนาดไหนจนเขาคอหักตาย

ก็เจอกับเพื่อนบ้านค่ะ
คนที่เป็นคนถ่ายคลิปคุยกับนายป๋องที่บอกเนี่ย

ก็คือเสียงของเพื่อนบ้านคนนี้ค่ะ

บอกว่าตอนแรกในป๋องไม่ยอมรับด้วยนะ

เขาจับหัวเมียโขกกำแพงห้องค่ะ
แล้วก็เอาท่อแป๊บกับสายยางชะโครกฟาดตามตัวค่ะ
จากนั้นก็พาเมียไปอาบน้ำ
แล้วก็พามานอนข้างกันจนถึงรุ่งเช้า

ขอโทษญาติพี่น้องของภรรยาด้วย
จริงเอ๋จะหนีไปอยู่กับแฟนอีกคนที่ชนบุรี
เพราะว่าญาติพี่น้องไม่อยากเห็นเอ๋โดนป๋องทำร้ายอีก

เอ๋พาเพื่อนไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ

เตะเข้าหน้าอกเสยเข้าที่คาง
ฟุบกลางถนนแล้วลากตัวเข้าบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านไปห้ามก็ขู่จะถูกแทงอีก

จนกระทั่งสายเอ๊ะทำไมลูกไม่ตื่นสักที
เลยให้ลูกเขยอีกคนนึงช่วยไปปลุก
ถึงได้รู้ว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้ไม่ตื่น

แต่ผู้ชายมันกระชากกลับคืน

เตะเอาตรงหน้าอกแต่ว่าน่าจะโดนปลายคางด้วยหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้เนอะขาผู้ชายมันใหญ่

อุ้ยมันแค่ผู้หญิงทำไมมึงไปเตะตรงหน้าอก
ตรงอย่างนั้นล่ะมันจะรอดไหม
มึงตีแค่แขนแค่ขามันก็ไปไม่ได้แล้ว
มันก็เดินไปจับมีดจะไปแทงตา

นี่แหละคือคนบ้านข้างที่เขาไม่เข้าไปใกล้

ก็เลยยังไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเสียชีวิตแล้ว
แม่ก็เลยบอกว่าไม่เห็นมันไม่เห็นมันกระดูกกระดิกน่ะ

ก็เลยมาแจ้งทางนี้ว่าตาย
แต่ตอนแรกมันบอกว่าลื่นล้มเอง
แต่เราคือตำรวจเขาก็เลยบอกว่า
ถ้าลื่นล้มเองมันไม่ใช่แบบนี้เนอะ

ป๋องกับน้องสาวอยู่กินกันมาได้ปีกว่าแล้ว

ได้ที่ก็ทะเลาะกันแล้วก็ตบตีกัน
เป็นอย่างนี้ถึงขั้นเคยนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ทำมาแล้ว

จนกระทั่งน้องสาวไปมีแฟนใหม่ที่ชนบุรี
แต่ปลายเดือนที่ผ่านมาสักยี่สิบสองกันยายนได้
ป๋องก็มาบอกกับน้องสาวว่าขอแก้ตัว

จะเอาเงินไว้ให้ใช้สองหมื่นบาทด้วย
น้องก็ยอมใจอ่อนกลับไปอยู่ด้วยที่บ้านของสามี
โดยไม่รู้ว่าจะต้องมาตายแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายทางนี้เขาบอกว่าถ้ากลับมาเขาจะให้เงินสองหมื่น โอ้ ค่ะ แล้วเขา

ว่ากลับเนื้อกลับตัวอะไรประมาณนี้
พอเขากลับไม่อยู่แล้วก็โดนอีกค่ะ

ลุงก็เลยกลับไปที่นั่นคืน
กลับไปที่ชลบุรีก็เจ็บมาอีกค่ะ
ก็มีแผลก่อนที่จะตายสองวัน

ถ้าเย็บอย่างน้อยก็ประมาณหกเข็ม
แต่ที่หมอมาเนี่ยก็คือว่าน่าจะอยู่ที่สิบเข็มน่าจะทำ
ร้ายกันต่อ น่าจะ ทำร้ายกัน
ในป๋องถูกแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะ ตอนนี้ถูกนำตัวฝากขังศาลจังหวัดสุรินทร์เรียบร้อยค่ะ